ความคืบหน้าคดีสาว ชงเหล้านะครับที่ถูกฆ่าปาดคอทิ้งศพในคลองชลประทานที่กาญจนบุรีเนี่ยนะฮะ
ได้ตัวผู้ต้องหาแล้วตำรวจก็ควบคุมตัวในปุ๊นะครับ
ที่แอบคบหารู้จักอยู่กับผู้ตายนะครับ
วันนี้ตำรวจเนี่ยได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับ พยานหลักฐานต่าง
เพื่อจะยืนยันว่าในปุ๊เนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริง

ญาติพี่น้องวันนี้เขามาแบบโอ้โหตะโกนร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหาเลยนะครับ
เชื่อมั่นและมั่นใจในการทำคดีของทีมของตำรวจการคดีนะครับคดีนี้ซึ่งผมลงมาด้วยตัวเอง ไม่เชื่อไงไม่เชื่อไงถึงได้มาตรงไปตรงมา ในคดีนี้นะครับ มั่นใจและเชื่อมั่นใน ไม่เชื่อ มากันได้คนเดียวไม่มีใครเชื่อสักคนเดียว ก็ให้ความก็อย่าเพิ่งจะสรุปอย่าเพิ่งสรุป ขอบคุณ
ผมจะลูกพี่น้องหนูขอโอกาสโอกาสที่ไม่มีเงินมาสู้มาด้วยใจ มาด้วยใจจริงๆ ไปไปคุยกับผม ไม่คุยกับผม. มันสะใจ
นี่ตำรวจก็ต้องพยายามมาบอกว่าขอให้เชื่อมั่น
ในการให้ความเป็นธรรมของเจ้าหน้าที่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามพยานหลักฐาน
แต่ญาติพี่น้องของผู้ต้องหาเขาบอกเขาไม่เชื่อ
เขาต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหา
อย่างพี่สาวบอกเมื่อวานว่าน้องชายเป็นคนดีเป็นคนดีมาก

แต่ตามกระบวนการขั้นตอนก็ยังมีชั้นอายการชั้นศาลอีกนะฮะ
แต่ว่าในเบื้องต้นชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับในปุ๊ไปแล้วนะครับ
นี่พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
วันนี้แถลงข่าวเรื่องผลการสืบสวนสอบสวน
ในคดีฆ่าปาดคอสาวชงเหล้าแล้วทิ้งศพเอาไว้ที่คลองชลประธานที่จังหวัดกาญจนบุรี
นี่ฮะก็ต้องออกมายืนยันกับทางฝั่งญาติของผู้ต้องหา
ส่วนนี้คือผู้ตายนะครับนางสาวฟาริดาโสภาหรือว่าน้องฟาวัยยี่สิบแปดปี
ถูกพบเป็นศพในคลองชลประธาน ที่พื้นที่ตำบลดอนชะเอมอำเภอท่ามะกานะฮะ
จากนั้นผลชนะสูตรเนี่ยพบว่ามีร่องรอยการถูกปาดที่คอนะฮะ
สืบสวนสอบสวนไปจนพบว่ามีการติดต่อนัดเจอกับในปุ๊นะครับ
หรือว่านายสมโชคเผือกเงินอายุสามสิบเจ็ดปี ที่เขาเคยเจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว
คนซ้ายมือนะฮะเสื้อลายสก๊อตใส่แมสที่ตำรวจนั่งสอบปากคำอยู่นะครับ
แต่ในปุ๊เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะเขาขอปฏิเสธนะครับ
พี่สาวกับญาติยาดของในปุ๊วันนี้มาตะโกนร้องขอความเป็นธรรมนะ
บอกว่าไม่เชื่อว่าผลการสอบสวนที่ออกมาเนี่ย แล้วจะระบุว่าในปุ๊เป็นคนทำ
พร้อมกับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย เท่าที่ทราบ ทางฝั่งของผู้ตาย
คุยโทรศัพท์กับในปุ๊จริงนัดหมายจะเจอกันจริงแต่ว่าจากนั้นเนี่ยติดต่อกันไม่ได้อีกเลย
นะในปูเขาบอกเขาติดต่อกับผู้ตายไม่ได้อีกเลย นะฮะ
แล้วพยานหลักฐานต่างที่บอกว่ามีเนี่ยอย่างโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ย
มันไปอยู่ที่ป่าหลังบ้านของในปุ๊เนี่ย ญาติญาติบอกมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ในปุ๊เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง ตำรวจก็ก็ต้องมาเคลียร์กับทางญาติพี่น้องเขาไปส่วนหนึ่งนะฮะ
แต่ทางการดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีกันไป
ระหว่างแถลงข่าวอีกมุมนึงนะฮะเมื่อกี้มุมของทางฝั่งญาติผู้ต้องหานะ
อีกมุมหนึ่งคือแม่น้องชาย สามี แล้วก็ลูกสาวอีกสองคนของผู้ตาย
วันนี้ก็มายืนฟังการแถลงข่าวของตำรวจ เกี่ยวกับเรื่องการสรุปคดี
ในการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ทุกคนก็ร้องไห้ โกรธแค้น
คือเด็กเองก็นี่ฮะ
มาร้องขอความยุติธรรมความเป็นธรรมให้กับแม่เขาด้วย

ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะฮะบอกว่าได้สอบปากคำผู้ต้องหาคือในปุ๊นะครับหลังจากควบคุมตัวตามหมายศาลจังหวัดกาญจนบุรีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาของกลางในคดีเนี่ยที่สำคัญคือโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo หนึ่งเครื่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้ตรวจพบ
ที่บ้านของในปุ๊แต่ในปุ๊ตอนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือ กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ ขณะที่ทางตำรวจยังยืนยัน ในการทำงานของชุดสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับพยานหลักฐานต่างๆที่ได้
มาเดี๋ยวจะต้องไปสอบสวนขยายผลต่อว่าคดีนี้ในปุ๊ทำคนเดียวหรือมีคนร่วมก่อเหตุด้วยแต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวในปุ๊ไปฝากขังต่อศาลนะฮะ ค่ะ